ไปดูเรื่องราวของหนุ่มหน้าใสคนนี้บ้างดีกว่า
ลิเกเงินล้านค่ะสอนรามน้ำเพชร
เป็นอีกหนึ่งหนุ่มนะที่ปีนี้ต้องคัดเลือกการเกณฑ์อาหารนะคุณ
เพราะว่าอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเต็มพอดีนะคะ

คุณโดยเมื่อวานนี้ค่ะก็ได้เดินทางไปยื่นสิทธิ์ขอผ่อนผันการเกณฑ์ทหาร
ที่ว่าการอำเภอพระนครศรีอยุธยา

คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพค่ะ

ที่ได้รับไว้ล่วงหน้ามาเป็นปี
คือคิวงานเนี่ยเขาจองกันปีสองปีล่วงหน้า

โดยเจ้าตัวค่ะเผยว่ารู้สึกตื่นเต้น

โดยเสียดายที่ไม่ได้ลุ้นจับใบดำใบแดงเหมือนเพื่อนค่ะ

แต่ว่าด้วยที่เราจะต้องเรียนแล้วก็ทำงานเนี่ยครับ
เพราะว่าอย่างว่าเรายังเป็นหัวหน้า

ที่หลายคนก็ยังไม่ได้สบายอะไรอย่างนี้ครับ
หลังจากนั้นจะจับหรือว่าจะสมัครเลยค่ะ
ถึงจุดนั้นแล้วงานเราโอเคแล้วหรือยัง

ก็อาจจะนะครับก็ต้องดูวันข้างหน้าครับ

ก็ต้องทำตามถูกต้องอยู่แล้ว
แล้วก็เราเกิดมาเป็นลูกผู้ชายอะไรอย่างนี้
เออนะคะก็ขอให้ไปทำหน้าที่ก่อน

ที่ได้เดินทางมายื่นสิทธิผ่อนผันเป็นครั้งแรกเช่นเดียวกัน
โดยเจ้าตัวค่ะเผยว่าเนื่องจากติดงานแสดงละครที่กำลังถ่ายทำอยู่
แล้วก็ได้วางแผนที่จะกลับไปศึกษาปริญญาตรี

ศรีนครินวิโรธต่อให้จบนะคะ
หลังจากที่ดรอปเรียนไว้ค่ะ

ก็อาจจะขอสมัครเข้ารับใช้ชาติทันทีเลยค่ะ

ถ้าเกิดว่าเรียนจบทำงานอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่ครอบครัวอะไร

ที่มันน่าจะมีประสบการณ์ตรงนี้นะ